เหตุนี้ฮะชกเขาแล้วแต่ไม่รู้เขาตายหรือเปล่า

แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในวัดลากนะ
แล้วไปทิ้งในสระน้ำในวัด จนทำให้ขาดอากาศหายใจตายครับ
โหดมากเหตุการณ์นี้ลูกศิษย์วัดกับลูกศิษย์วัด
แต่ลูกศิษย์วัดที่ตายนี่คือรุ่นราวคราวพ่อเลยนะคะ

ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดศรีเมืองทองค่ะ

ตำรวจสพเทพสถิตเนี่ยพอได้รับแจ้งว่า

เพราะว่ามีคนตายอยู่ในสระน้ำในวัด
พอไปตรวจสอบเนี่ยเจอศพของในเจียมทานอุทิศ
อายุห้าสิบแปดปีเสียชีวิตเพราะว่าขาดอากาศหายใจ
คนก่อเหตุอายุแค่ยี่สิบสี่คุณผู้ชม
นายอรินชัยเปล่งกระโทกเป็นเด็กวัด
แล้วมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
หนีไปไหนไม่รอดหรอกค่ะชาวบ้านจับตัวไว้ได้ก่อนนะ
แล้วคุยกับน้องสาวของลุงเจียมซึ่งเป็นผู้ตาย
น้องสาวเล่าให้ฟังนะว่าพี่ชายเป็นจิตอาสา
ชอบไปช่วยงานวัดคือเหมือนกับทำตัวเป็นเด็กวัดเลยอะค่ะ
เท่าที่ฟังจากชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะลุงเจียมแกก็ไปนั่งพักอยู่ตรงข้างสระน้ำ
รินชัยคนก่อเหตุเนี่ยขอบุหรี่ตัวหนึ่ง
เห็นว่าลุงเจียมแกก็เป็นลูกศิษย์วัดเหมือนกัน
เจียมแกไม่ให้ค่ะแล้วก็ด่าอรินชัยอีก
ดังนั้นอรินชัยไม่พอใจสิเข้าไปต่อยเข้าไปตี

หลังจากนั้นอรินชัยคงกลัวความผิดแล้วค่ะ
ลากลุงเจียมมาทิ้งน้ำค่ะ ไปช่วยงานอยู่ก็วัดแล้วตอนนี้ ก็ไม่รู้ไปช่วยงานศพเขาแล้วมานั่งพักอยู่ตรงบ่อน้ำว่าเขาเล็กน้อยวัยรุ่นมาตีตาย
พอดูว่าอรินชัยเคยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติ
ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้เมายาจนหลอนแล้วมาทำร้ายลุงเจียมหรือเปล่า
ตำรวจสอบเบื้องต้นแล้วอรินชัยก็รับสารภาพว่า
ต่อยต่อยท้องนะต่อยจนลุงเจียมสลบ
กลัวผิดไงไม่รู้จะทำยังไงก็เลยลากมามาทิ้งน้ำค่ะ
นักข่าวของเรานะไปที่บ้านของลุงเจียม

ของลุงเจียมบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่น่าเลยไม่น่าที่ลุงเจียมจะต้องมาจากไปแบบนี้
แล้วก็อยากให้ฝั่งผู้ก่อเหตุมาขอขมา
จะได้ไม่มีอะไรติดค้างไม่มีอะไรค้างคาใจกันอีก
อยากให้ช่วยเรื่องเยียวยาค่าทำศพด้วยนะคะ
เพราะว่าครอบครัวของลุงเจียมเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีตังค์ค่ะ เขาไม่น่ามาทำกับอาแบบนี้ แล้วก็ อยากให้เขามาขอขมาศพ
ก็จะได้แบบ ไม่ต้องมีอะไรต่อกันนะคะแล้วก็ได้ข่าวมาว่าเขาว่าทางผู้ต้องหา
เป็นจิตเวช เราอยากทราบว่าเขาเขามีใบรับรอง ไหมว่าเขาเป็นจิตเวช คือเราอยากให้มาช่วยแบบค่าเยียวยาแบบทำศพอะค่ะเพราะว่าลูกเขาอะก็ไม่ไม่ได้มีเงินมีทองมากมาย
นี่ไงถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริง

จะต้องไปเยียวยากันหลังจากนี้ยังไงบ้างนะคะ

เบื้องต้นตัวนายอรินชัยเองปฏิเสธที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ อืม